รอบอกพี่ป้องกี่นิ้ว

เก้า อุ้ยเก้านิ้วเลยเหรอเฮีย

มันมีเนื้อด้วยเหรอคนคิดช้อยไอ้ขอเดินเรียกมาสัมภาษณ์

มาทายใจกันว่าทั้งคู่เนี่ยทั้งคู่

นี่ดูซิว่าอยู่มาปีนึงเนี่ยรู้ใจกันมากแค่ไหน

กติกาเล่นเกมทายใจใครแพ้เต้นติ๊กต๊อก
เมนูที่โปรดที่สุดของเฮียป้อง

ตะดา เออ เยอะ เยอะ เยอะ รู้อยู่แล้วเพราะ ว่า

ไม่กินผัดไทยเหรอ ไม่เคยไปผัดไทยเลย คำถามที่สองเฮียป้องไม่กินอะไรระหว่างจระเข้กับปลาไหล

เอ้าเฮียเฮียไม่กินจระเข้
เหรอ คือก็กินได้แต่ถ้าให้เลือกอะกินปลาไหลดีกว่าจระ

ในทีที่หนึ่งรอรอต่อต่อต่อ คำถามที่สามเลย
ค่ะ รอบอกพี่ป้องกี่นิ้ว ระหว่าง สี่สิบสี่ นิ้วกับ สี่สิบหก นิ้ว อะใบ ใบให้ใบให้ เก้า อุ้ยเก้านิ้วเลยเหรอ
๔๔กับ๔๔

สี่สิบเอ็ด ใกล้เคียงถูก โอเค
คำถามที่สี่ อี พี แรกที่จ๊ะมาร่วมงานกับพี่ป้องในเศรษฐีป้ายแดง

คะ มันไม่ได้แล้ว หนึ่งสอง

อ บ่หนทา

อ๋อ อ๋ออ๋ อ ตืด ตืดตืดตืดตืด ตืด

คำถามสำหรับพี่ป้องค่ะสัตว์ที่ทำให้จ๊ะกรี๊ดกลางกองถ่ายค่ะ ระหว่างจิ้งจกกับตุ๊กตา ครับ

พีท ตุ๊กแก ค่ะ หนึ่งสองสาม

คำถามที่สองเมนูสุดโปรดของจ๊ะ
ระหว่างปลาร้ากับทุเรียน

เวลา เวลาไปร้านอะไรก็ อ่าตอบตอบ เขาเรียก

ผิดค่ะ หลอกกู อะไรวะ

เมื่อกี้เลยที่บอกปลาดุกฟูขอปลาร้า

ป้องกันดีๆ จะไม่กินอะไรระ

เรียกมาสัมภาษณ์หน่อยดิ รถด่วน

เออกูยอมยอมแล้ว

เคยนอนน้อยที่สุด

เพราะเวลานอนมันไม่ลุกไงแม่ เก้า

จ๊ะเคยนอนน้อยที่สุดกี่ชั่วโมง อันนี้ง่าย

เพลงนี้เป็นเพลงอะไรเร็วเพลงนี้ นี่เดี๋ยว เพลงนี้เป็นเพลงร็อก

งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอก

ตึงหน้าตึง กล้ามกล้ามกันเลย โดนหน้าหนูอะ แดงหน่อยนะ

ทุกวันอาทิตย์นะคะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะ

สิบสอง ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ

ขอบคุณครับ